มวยไทยสเตเดียมพัทยาครับ

เราวันนี้จะเป็นศึกชกกระชากเข็มขัดแชมป์ครับ
วันนี้นะครับจะกระชากเข็มขัดกันในพิกัดน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม
เรามีนักชกนะครับจากจังหวัดเดียวกันมาท้าชิงกันครับ
นั่นคือสุภชัยพราน ยี่สิบหก วันนี้เดือดแน่นอนครับ
วันนี้มวยห้าคู่นะห้ามพลาดทุกคู่เดือดแน่นอน
เราไปพบรายชื่อนักชกในรายการวันนี้เลยครับ
ขาวกระจ่างพันดักรัตนบุรี
วสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้าง

ตอนนี้นักชกของเราพร้อมทางด้านหลังเวทีแล้ว

ขาวกระจ่างพันดักรัตนบุรี
นักชกในคู่แรกวันนี้นะครับ

นักชกชาวสุรินทร์ เขากระจ่าง พันดักรัตนบุรี

ขาวกระจ่างเจอกับยอดแสนครับ
และในคู่ที่สองครับ ห้าสิบสอง กิโลกรัม

เก้าแสนขวัญใจสีโคตร
เก้าแสนขวัญใจศรีโคตร
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงนักชกชาวชลบุรีครับ
เพชรสอนชัย สอนินไทย
วันนี้นะครับในคู่ที่สองนักชกจากสปปลาว เก้าแสน
เจอกับนักชกชาวชลบุรีของเราครับเพชรสอนชัย
และในคู่ตีสามครับนักชกชาวบุรีรัมย์ทั้งคู่เลยนะครับ
พิกัดน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม ปีศาจแดง วอริเออร์มวยไทย
วันนี้นะครับบุรีรัมย์เจอกันเองนะครับ
ในคู่ที่สามและคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับ
เกียรตินิคมวอเพชรพูน
คู่ที่สามครับ หกสิบสาม กิโลกรัมปีศาจแดงเจอกับเกียรตินิคม
และคู่รองคู่เอกครับ ห้าสิบ กิโลกรัมครับ
นักชกชาวบุรีรัมย์วสินชัย
สมศักดิ์ก่อสร้าง
วสินชัยครับในมุมน้ำเงินครับ

จากจังหวัดนครศรีธรรมราช
ฉลามขาว นายกเอท่าสาลา
วันนี้คู่รองคู่เอกนะครับ ห้าสิบ กิโลกรัม
วสินชัยเจอกับฉลามขาว

ผู้กระชากเข็มขัดแชมป์

มาที่ผู้ท้าชิงจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ

มาในตำแหน่งของผู้ท้าชิงนะครับ

กับเจ้าของเข็มขัดแชมป์ครับ

ถูกท้าชิงโดยสุภชัย พราน ยี่สิบ

คุณเหมือนคิดแสนสุข

เป็นเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้อยู่ครับ
นอกเหนือจากนั้นยังมีฉลามขาวนายกเอท่าสาราครับ
ปะทะกับวัดสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้าง

จะดวลกับปีศาจแดงวอริเออร์มวยไทย

ปะทะกับเก้าแสนขวัญใจสีโคตร
จากสปปลาวและบนเวทีครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมครับ

มาจากรัตนบุรีสุรินทร์ครับ
นายกันตวีสุดสงวนครับ
นักชกในวัย ยี่สิบสาม ปีครับ
หรือว่าเจ้าขาวกระจ่างพันดักรัตนบุรี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
สังกัดค่ายมวยพันดักรัตนบุรีครับ
ส่วนนักชกในมุมแดงมาจากภาคใต้เลยครับ

จากอำเภอเคียนสาครับ

ปัจจุบัน ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
จากค่ายมวยสวรพจน์ครับ
หรือว่ายอดแสนจอนพรัตน์เดิมเลยครับ
เป็นมวยที่มีเกรดมีระดับทีเดียวครับ

จะเจอกับขาวกระจ่างพันดักรัตนบุรี
สิงห์อีสานกับเสือใต้แหละครับ
หายหน้าหายตากับแฟนมวย

โอ้ออกอาการมึนให้เห็นเลยครับ
ทางฝั่งของขาวกระจ่าง

ยอดแสนนี่ในอดีตนั้นต้องถือว่าเป็นสุดยอดไอแอด ของประเทศไทยแหละครับ
ยังไม่ทันได้รู้จักกันดีเลยครับ
มาถึงก็ทักทายด้วยจังหวะเตะก้านคอแบบนี้ครับ

ยอดแสนนี่อยู่ในชุดเดียวกับแสนเก่งจอนพรัตน์
ยอดแสนเก่งเจ้านพรัตน์แล้วครับ
ต้องถือว่าเป็นรุ่นพี่แหละครับ
ดังมาก่อน เดินหน้าเบียดเลยครับทางด้านขาวกระจ่าง
ครับพยายามจะลงล่างเช็คช่วงล่างครับ
ยอดแสนหัวโต้คืนไปทีเดียว
หุกซ้ายของขาวกระจ่างเอาละครับเริ่มยั่วโมโหกันมากขึ้นแล้วครับ
ขาวกระจ่างเดินเครื่องเลยครับยกแรกขยับเข้ามา

แข้งขวา มาแล้วครับโต้ด้วยขวาคืนเหมือนกันครับขาวกระจ่าง
ถีบด้วยซ้ายแม่ถีบเข้าไปบริเวณกระฉับครับ
ไม่เป็นไรครับ ขอโทษขอโพยกันครับ

ที่นี่ไม่สนับสนุนด้วยนะครับก่อนที่จะทำงานแข่งขันนี่
เรา ทีมงานนั้นย้ำนักย้ำหนานะครับว่านี่คือกีฬาของลูกผู้ชาย
อาจจะพลาดพลั้งเผลอกันบ้างโอ้โห
แสนเล่นงานก้านคออีกแล้วครับ
ยังยิ้มได้อยู่ครับทางด้านขาวกระจ่าง
ง้างไม่ออกครับยอดแสนก็พยายามจะดึงแล้วคืนครับ
ปักด้วยศอกซ้ายแล้ววางไปที่พับใน
เอาละครับล้วงซ้ายอัดลำตัวเข้าไปครับ ขาวกระจ่าง
ยายามจะขยับเข้าหาแล้วครับขาวกระจ่างเจอแข้งขวาของยอดแสน
พยายามจะเกี่ยวแล้วตัดล่าง
เอาจนได้ครับขาวกระจ่าง
ซ้ายหน้าของขาวกระจ่างครับเริ่มเล่นงานกันหนักๆแล้วครับ
ถีบด้วยซ้าย ทางด้านยอดแสนครับรอจังหวะอยู่ครับ
ขาวกระจ่างเล่นงานฐานล่างยอดแสนใช้ซ้ายหน้าเลยครับ
โอ้โห พยายามจะเล่นงานบริเวณก้านคอตลอดเลยครับไม่ว่าจะเป็นแข้งซ้ายหรือว่าแข้งขวาของยอดแสน
และเหมือนจะยั่วโมโหได้ผลแหละครับ

The Hero.

นี่ต้องสะบัดหัวเช็คเลยครับ
รุ่นพี่นี่ไม่ปราณีรุ่นน้องครับ
มีจังหวะดักเตะก้านคอที่สวยครับนักชกจากสุราษฎร์ธานีครับ
นอกจากจะมีแข้งขวาแล้วยังมีแข้งซ้ายหน้าด้วยครับโอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับยอดแสน
สมราคาสุดยอดไอแอด ในอดีตแล้วครับขยับเข้ามาขาวเจ้าเสียบด้วยซ้ายทันที
แล้วล็อกในเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับขาวกระจ่างล็อกใน
กดลงมาเด้งด้วยเข่าขวายอดแสนพยายามจะไล่แขนกรรมการต้องแยกออกมา
ดูวงในเสียบซ้ายวางด้วยแข้งซ้ายหน้าเจอแข้งขวาของยอดแสนคืน
เลยครับ พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับจังหวะสลับเสียบของยอดแสนนั้นทำได้ดี
ขาวกระจ่างเล่นงานฐานล่างก่อน
ยอดแสนใช้ความยาวความสูงให้เป็นประโยชน์แล้วครับ
พยายามจะสลับเสียบเจอแข้งซ้ายหน้าของขาวกระจ่าง นี่ครับ
ลากไว้ครับค้ำเอาไว้วางด้วยแข้งแล้วถีบครับ
เก๋าจริงๆครับ จังหวะลุกอยู่ดีๆก็ยังมารับได้ครับ
โอ้โหพยายามจะท้าด่วนชวนแรกแต่ยอดแสนนั้นสลับและเสียบซ้าย
พยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับยอดแสนทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้ว

เดี๋ยวดูครับเลือกออกอาวุธได้ดีครับขยับเดินครับ
ฟันด้วยศอกดักเอาไว้อีกแล้ว ขาวกระจ่างตบด้วยฮุกซ้ายแล้วลงล่างครับ โอ้โห ดักแทงซ้ายอีกทีครับ ฟันด้วยศอกขวาของยอดแสนขาวกระจ่างเดินมาโดนเสียบ

ไม่มีอาวุธนำเลยครับตอนนี้ขาวกระจ่างเหมือนจะหัวร้อน

พอหลวมเข้ามานี่เจอเข่าซ้าย
แล้วมีศอกขวาเอาแล้วครับกดแขนได้

นี่แหละครับ ต้องตั้งสติดีๆครับ
เดินเข้าไปไม่มีอาวุธหรือไม่มีระบบป้องกันตัวเนี่ย
เจออาวุธของทางด้านยอดแสนได้ครับ

สลับจิ้มด้วยหมัดและขวางหน้าเลยครับ
ยับเข้าหาแล้วครับขาวกระจ่างเจอแข้งขวา
เจอแข้งขวาพยายามจะเล่นงานบริเวณก้านคอแล้ว
ด้วยศอกขวาขาวกระจ่างเบียดเข้ามา
สลับเสียบล็อกในได้

พี่ทำได้ทำไปครับอย่าให้ผมจับได้ครับ
เจ้าขาวกระจ่างคิดอย่างนั้นแหละครับ
มาอีกแล้วครับ ผลักออกไป
ทำเอาไว้ครับทางด้านขาวกระจ่าง
เลยครับกรรมการเตือนทั้งคู่เลยครับให้ออกอาวุธ
ขยับล็อกในเสียบด้วยเขาขวาเลยครับขาวกระจ่าง
ล็อกได้ล็อกสะพายแร่งครับ

พยายามจะไม่เล่นวงใน
ยอดแสนเจอแข้งขวาของขาวกระจ่าง

เปียนชาเลนจ์
ชัมพี่และชาวเล็ก
เอาละครับท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับมาติดตามกับความมันครับ
ทางช่องไทยรัฐทีวีครับ

พันดักรัตนบุรีจากสุรินทร์ในมุมน้ำเงินครับ

ในพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมครับนี่ครับต้นยกพยายามจะคีบคอตีเข่าครับ
แต่พอทางด้านรุ่นพี่อย่างยอดแสนไม่เล่นด้วยครับ
ก็จะทำเกมของตัวเองได้ลำบากครับ
ดูครับพยายามจะดักฟันศอกครับยอดแสน
เดินเข้ามาหลวมนิดหลวมหน่อยนี่แกลงโทษเลยครับ
โอ้โหเกือบไปอีกแล้วครับจังหวะเตะก้านคอของทางด้านยอดแสน
พยายามที่จะลักไก่แต่ก้านคอแล้วครับยอดแสน
จังหวะที่ขาวกระจ่างเบียดเข้ามานี่ครับทักทายด้วยก้านคออีกแล้วครับ
เริ่มต้นยกที่สามเขาจากเบียดเข้ามาเจอเข่าซ้ายสลับแล้วเสียบซ้ายเลยครับ
ยอดแสนระวังแข้งซ้ายหน้า พยายามจะต่อยหมัดอะล็อกในตี ตี มาแล้วครับ เริ่มจะเดินเครื่องอีกแล้วครับ
ทางด้านขาวกระจ่าง โอ้วงใน

ของยอดแสนขาวกระจ่างเบียดเข้ามายอดแสนพยายามจะไม่หนีเลยครับ

โอ้โหเป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับขยับปั๊บ
มีหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็เสียบด้วยเขาซ้ายนี่ครับ

คอ ฟ้าประจังเบียดเข้ามา
มือตกกาดตกครับทางด้านขาวกระจ่าง
ล็อกแต่ตีได้ทีเดียวครับ

ดูครับจังหวะดันและเสียบด้วยซ้าย
สลับเสียบซ้ายอีกแล้วครับยอดแสน
แข้งขวาของยอดแสนครับจิ้มซ้ายผลักออกมา
ฟันด้วยศอกเลยครับ อืม

โอ้แล้วล็อกแล้วไม่ตีครับทางด้านยอดแสน
ฉลามขยับมีถีบครบเครื่องจริงๆครับ

ขาวกระจ่างจิ้มซ้ายฟันด้วยศอกขวา ขยับย้ำเข้ามาอีกทีครับยังไม่หล่นครับ โอ้ มาครับ
จิ้มเข้าไปโชว์ฝีมือเลยครับยอดแสนเสียบไม่ได้ครับ

อ่าโอ้โหออกอาการ

แล้วแตกครับบริเวณศีรษะครับ

จังหวะเร่งของยอดแสนทำได้ดีครับ
ขาวกระจ่างออกอาการเมื่อไหร่นี่ยอดแสนเบียดเลย

ครับ เอาคีบมา
พยายามจะเร่งเกมออกอาวุธแล้วครับในขณะที่

ยกนี้ของทางด้านขาวกระจ่าง

โอ้นอกในวันนี้ครับ

เตะก้านคออีกทีแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
คู่แรกเปิดหัวของรายการครับ

กาญจนะครับกับขาวกระจ่างพันดักรัตนบุรี

พยายามจะหัวโต้คืนเข้าไป
นี่ครับจังหวะดักแทงซ้ายครับ

โอ้เตรียมตัวมาดีครับแล้วกวาดทิ้งลงไป
เอาละครับเดี๋ยวเราไปลุ้นเงินรางวัลบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังผลการตัดสินครับ

สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
ท่านผู้ชมหลังจาก๓รอบของการ

เพื่อตัดสินครับ
ยอด
แสนสกาญจนะ
คุณผู้ชมครับห้ามพลาดเลยครับมวยคู่หน้าครับนักชกไทย
เจอกับนักชกจากสปปลาว
สู่คู่ที่๒ของวันนี้ใน๕๒

เวอร์เซอร์สลาวส์
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ
และตอนนี้ครับมาถึงมวยคู่ที่สองของรายการ
พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม
คู่นี้นักชกไทยเจอกับนักชกจากสปปลาว
ในมวยคู่ที่สองครับสนับสนุนโดย

กู้ง่ายไว้ใจเรา
เพชรสอนชัย สอนินชัย
เพชรสอนชัยสอนิลชัย เราเดินทาง

ดาวรุ่งทั้งคู่ครับทางด้านเก้าแสน

จากเพื่อนบ้านครับสปปลาว
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ

ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ

เพชรสอนชัยสอนนินไทยครับ
นายรัชพงศ์เกตแก้วครับ

ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร
จากค่ายมวยสอนินไทย

แต่เก้าแสนนั้นมาโชว์ฟอร์มไว้ที่
ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเด็กคนนี้นั้น

แต่สู้ถึงดีกาแล้วครับ

ต้องยอมรับครับว่าเป็นมวยที่

นักชกจากประเทศไทยนี่ได้ลอยกว่าครับ

หานี่อยู่ทางฝั่งของเก้าแสนแล้วครับ

แข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับแพ้ชนะไม่รู้ครับแต่สู้สุดฤทธิ์
ก่อนหน้านี้ก็มี ทั้งสิงโตทองนะครับ

จากค่ายมวยขวัญใจสีโคตรครับ

เก้าแสนขวัญใจศรีโคตร
ดูประสบการณ์ใกล้เคียงกันครับคู่นี้

เพชรสอนชัยบาทาลูกพักตบเข้าใส่เลยครับ

โอ้ลีลาการกาดมวยนี่ต้องบอกว่า
ประเภทมวยเงินแสนแหละครับ
มีอนาคตทีเดียวครับนี่คือต้นกล้าพันดี
หลวมไปเจอซ้ายหน้าเลย
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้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
ไว้ ทางฝั่งของเพชรสอนชัย
นั้นลูกมวยเหลี่ยมมวยแล้วก็ลีลานั้น

ของมวยไทยเลยครับ อย่างที่

ลูกมวยทรงมวยไม่สวยแต่สู้ครับ แย่ไว้จิ้มลำตัวเลยครับ
เก้าแสน ไม่กลัวอยู่แล้วครับเรื่องส่วนสูงครับ
ทางด้านเพชรสอนชัย เกี่ยวได้คืนไม่ได้ครับ พยายามจะกระแทกหมัดแยบซ้ายแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา
จังหวะแกหลอกมองล่างครับ

บริเวณศีรษะ นี่ครับยังหาจังหวะคืน
ไม่ได้นะครับทางด้านเพชรสอนชัย โอ้ซ้ายหน้าแล้วก็ แข้งขวาตามของเก้าแสนนี่ทำได้ดีครับ
โดยเฉพาะซ้ายหน้า ครับนี่ครับเล่นงานไปที่พับนอกครับ พยายามจะ
ตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาลงล่างของธนาเก้าแสน พยายามจะเช็คช่วง
ล่างก่อนแล้วครับในขณะที่เพชรสอนชัยนั้นมีศอก อาศัยความ
สูงความยาวตบด้วยฮุกซ้ายครับเพชรสอนชัย
ครับง้างมาฟันด้วยศอกเลยครับธนาเพชร
ชัยเอาคืนอีกแล้วครับโอ้ยเมาครับ โดนแล้วเมาครับ
ฟันศอกขวาก่อนแล้วครับเจอสวน โอ้โหโดนตูมเดียวเลยครับเอาละครับได้ใจเลยครับมา

เก้าแสน เหมือนจะฟื้นแล้วครับบวกด้วยศอกขวา ล็อกในตีคืน เพชรสัญชัยพยายามจะเอาคืนด้วยเข่าแล้วครับ
เก้าแสนเบียดเข้ามาตบด้วยหมัดหนึ่งสองเพชรสัญชัยพยายามจะเสียบด้วยเข่าขวาเอาละครับ
จังหวะวงในมีศอกขวาศอกซ้ายของเพชรสอนชัย
ตีเลยครับเพชรสอนชัยตีด้วยเข่าขวา เอาละ ครับนี่แหละครับต้องยั่วกันครับ ต้องโดนก่อนเครื่องถึงจะร้อนครับทางด้านเพชรสอนชัย อือ หือ โอ้พยายามจะใช้เหลี่ยมครับเพชรสอนชัยแล้วกระโดด

อาศัยความสูงความยาวแล้วครับเพชรสอนชัย

ชัยขำเอาไว้ด้วยความยาวแล้วนี่ครับ

โอ้โห โอ้หมดยกที่หนึ่งครับ

ประสบการณ์ต้องสร้างเสริมครับเพชรสอนชัย

ต้องบอกว่าวันนี้เสียเปรียบสรีระเท่านั้นครับ
แต่อาวุธมวยหัวจิตหัวใจครับไม่ได้เป็นรองเลยครับ
ดูครับก้าวมายกหลอกและแทงซ้ายครับ
โอ้โห เต็มจริงครับ
เติมด้วยหมัดวางด้วยแข้งครับ

ยกและสลับและเสียบ

พยายามจะเก็บอาการแล้วครับแต่นี่ครับ

แล้วทิ้งด้วยหมัด

คุณผู้ชมครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์

จากจังหวัดบุรีรำครับ

เอาละครับมวยคู่ที่สามนะสนับสนุนโดย

กู้ง่ายไว้ใจเรา Alright, ladies and
คุณผู้หญิงคุณผู้หญิง

มวยไทยยิม He hold record.

ท่านผู้ชมครับ
แดง Warrior มวยไทย The hero, the hero, the hero, the hero, Champion Challenge. Ladies and gentlemen.
Years of age, he representing บุรี.
Ram Province is ready at ต่อ ศิลา. Champion Challenge.

แล้วเห็นดีจาก
Gentlemen, let's hear it for เกียรตินิคม วอเพชรพูน
ท่าน

วอริโอต่อไปจากแรดคอร์เนอร์
Representing Buriram Province. Let's hear it for เกียรตินิคม วอเพชรพูน เราเดินทางมาถึงคู่ที่
สามของรายการครับต้องบอกว่านี่เป็นคู่มวยดาร์บี้แมตช์ของ
เมืองบุรีลำแล้วครับชื่อเสียงเกียรติยศใกล้เคียงกัน

ไทย หกสิบสาม กิโลกรัมครับ คู่นี้เป็นดาร์บี้
แมตช์ครับเมืองบุรีรัมย์ครับ
หลานจากจังหวัดบุรีรำทั้งคู่
ทางด้านปีศาจแดงวอริเออร์มวยไทยครับนักช

ครับจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับนาย
วิทย์โกกผักแว่นครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรสี่

เลยครับชนะรวดทั้งสี่ไฟล์

กรัมมาด้วย จากค่ายมวยวอริเออร์มวยไทยครับ และวันนี้

นอกเหนือจากเป็นดาร์บี้แมตช์เมือง
บุรีรัมย์แล้วยังเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองนาง

มาจากอำเภอเดียวกันครับ
นิคมวอเพชรภูลหรือว่าไวไฟ
วอเพชรพูนหรือว่าไวไฟชห้าพยักนะครับ
นายสุภชัยดีด้วยชาติครับ
จอมศอกพลังดีเซลครับนักชกจากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
รุ่นพี่ครับในวัย ยี่สิบเก้า ปีครับแก่กว่า สอง ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร
ฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่งครับ
จากค่ายมวยต่อศิลาชัย
เป็นมวยที่น่าสนใจครับพี่อ้นครับสำหรับคู่นี้
เป็นมวยที่คู่นี้เป็นมวยที่วัดกันระหว่างศอกกับเข่าแล้วครับ
เจ้าเกียรตินิคมวอเพชรทูลนั้นเป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีครับ
ในอดีตนั้นมียอดขุนพล ยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมินะครับ
พรานศอกร้อยเข็มครับ
ต้องบอกว่าทางด้านปีศาจแดง นอกเหนือจากมีวงในครับและเป็นประเภทจังหวะฝีมือจังหวะสองจัดครับ
ดักแทงเก่ง ด้านไวไฟนี่หรือว่าเจ้าเกียรตินิคมทั้งวงในและศอกค่อนข้างที่จะเบอร์ต้นๆเลยครับ
วัดกันระหว่างศอกกับเข่าแล้วครับปีศาจแดงนั้นจับจังหวะและเสียบซ้ายเสียบขวานี่อันตรายครับ
และเป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับ คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้ปีศาจแดงนั่นก็คือคุณไก่นาวอริเออร์นะครับ
เป็นเทรนเนอร์คู่บารมีของปีศาจแดง
และต้องบอกว่าเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกครับในรุ่นพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัมของเขาอีกด้วย
ครับเอาละครับยกที่หนึ่งของคู่ค้ำของรายการ
เบียดเข้ามาทักทายด้วยหมัดขวาแล้วก็พยายามจะลงล่าง
เจอสายครับนี่แหละครับเป็นมวยซ้ายจักครับดักจังหวะดี
เจอซ้ายครับนี่แหละครับเป็นมวยซ้ายจัดครับดักจังหวะดี
เกียรติคมวางด้วยแข้งขวาเก็บได้หมดครับ
อนนี้ เป็นมวยที่เก็บ
จังหวะคู่ชกได้ดีครับ สำหรับปีศาจ

ยายามจะเบียดเข้ามาถีบด้วยซ้าย จังหวะล็อกใน วงในวัด
กันเลยครับเสียบขวาเติมซ้ายแล้วตั้งคาไว้
ครับทางด้านเกียรตินิคม เรื่องกระดูก

ดีทั้งคู่นะครับ พยายามจะ
เดินหน้าเบียดเข้าหาทันทีครับเกียรติคม
โดนซ้ายสวนเลยครับจังหวะวางแข้งของปีศาจแดง
ไล่ตอนมาถึงมุมแล้วครับนี่ครับเตะขวาต่อยขวา
วงในตั้งกำแพงเอาไว้ก่อนแล้วเสียบซ้ายเลยครับ
ซ้ายของทางด้าน เจ้าปีศาจแดงอย่างที่พี่อ้นเรียนแหละครับ

โอ้โหดูครับแกชิงจังหวะแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ
หนักไม่หนักแรงไม่แรงนี่ถามเสมอไหนเกียรติบุญส่งได้เลยครับ
แกเก็บมาแล้วหลายลายจริงครับทางด้านเจ้าปีศาจแดง
ไม่ว่าจะขุนพลน้อยเสมอไหนขุนศึกเล็กครับ
แต่ตอนนี้กรรมการเตือนก่อนครับ ถอยติดชึ่งอย่างเดียวไม่ได้ครับ
เกียรติคมเบียดเข้ามาที่ซ้ายนำ พยายามจะเบียดแล้วครับ
ปีศาจแดงพยายามจะโต้ด้วยซ้ายเกียรติคมถีบซ้าย

ดูครับจังหวะแกเก็บจังหวะของเกียรตินิคมไว้ได้ครับ
ครับเกียรติคมไล่ต้อนมาถึงหน้าบ้านของเจ้าปีศาจแดงครับ
ถีบด้วยซ้ายเอ้าไม่ออกครับทางด้า

เป็นประเภทไม่ชัวร์ไม่ออกครับ
ตบซ้ายเติมขวาครับเกียรติคม
พยายามจะท้าดวลชวนแรกเลยครับเกียรติคม
ปีศาจแดงนั้นพยายามจะเก็บจังหวะ
โอ้แล้วนี่ครับจังหวะเข้าทำของแก
เกียรตินิคมนั้นไม่เผลอเลยครับ เกี่ยวแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา
ล็อกในกดแขนไว้เลยครับรู้ว่าเกียรตินิคมนั้นมีศอก
ต้องมัดแขนดีๆครับ
ครับไล่ตอนต่อครับทางด้านเกียรติคม
มีหน้าที่เดินอย่างเดียวครับแข้งขวาเจอซ้าย
เกี่ยวมาอีกแล้วครับอัดเข้าลำตัวเลยครับ

ทั้งคู่มาจากถิ่นที่เดียวกันครับ
แต่ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ

ลูกดักแทงลูกเก่งเลยครับ

ปีศาจแดงเป็นมวยที่ออกอาวุธได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนครับ
เป็นมวยที่ฉกชิงจังหวะได้ดีเลยครับในขณะที่เกียรตินิคมนั้นอาศัยลูกขยัน
แต่ศอกของเกียรตินิคมวันนี้ ยังไม่ได้ดื่มเลือดเลยครับ
ต้องบอกว่ายังไม่มีโอกาสได้ฟันเลยครับเพราะว่าทางด้านปีศาจแดงวงในแกมัดแขนเก่งครับ
เอาละครับยกที่สองเริ่มขึ้น
จะเบียดต่อครับเกียรติคม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแหละครับเกียรติคม
ยึดคติอย่างนี้ครับ
ซ้ายปีศาจแดงเริ่มทำงานแล้วครับยกที่แล้วประหยัดอาวุธไปหน่อยครับ
โอ้โหดูครับซ้ายผ่านตลอดอย่างที่คุณสุภชินว่าแหละครับ
จังหวะวางแข้งซ้ายแล้วเสียบเข่าซ้ายแล้วก็เด้งด้วยเข่าซ้ายครับปีศาจแดง
เพชรนิคมวางแข้งขวา พยายามจะเติมด้วยหมัดครับ
ปีศาจแดงดึงแล้วคืนด้วยแข้งซ้าย
เอาละครับเล็งคือโอ้ยเตะเลี้ยวเลยครับ
ด้านเกียรติคมครับต้องมาตั้งลำกันใหม่ครับ
แข้งขวาเจอซ้ายอีกแล้ว
ขยับเข้ามาจิ้มด้วยหมัดแล้วพยายามจะเติมด้วยแข้ง
ปีศาจแดงนั้นพยายามจะเก็บอาวุธและเสียบด้วยเขาซ้ายครับ
พยายามจะชวนทะเลาะครับแต่ทางด้านปีศาจแดง
นี่แหละครับตบซ้ายเติม วนออกขวาพริ้วจริงๆครับ
เอาละครับโดนอีกแล้วครับไม่เดินไม่ได้ครับ
ต้องเดินหน้าครับไม่ใช่เดินถอยหลังครับ
ครั้งที่สองครับ เอาแล้วก็ว่ากันต่อครับ
มาทีบปีศาจแดงเสียบด้วยเขาซ้ายเอาละครับเริ่มได้จังหวะฟันด้วยศอกขวาบ้างเลยครับ
ดักแล้ววางแข้งครับ เสียบอีกที เดินชนลูกเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะสรีระรูปร่างเตี้ยกว่าครับ
เจ้าเกียรติคมขวาของทางด้านเกียรติคมแล้วล็อกในเสียบด้วยซ้ายตั้งกำแพง
เอาคืนอีกแล้วครับทางด้านเจ้าปีศาจแดงครับ
เกียรตินิคมวางขวาต่อยขวาปีศาจแดงเสียบด้วยซ้าย
เอาละครับจังหวะขวางหน้าและเสียบซ้ายของปีศาจแดง
เดินดันเข้าเชือกแล้วตีเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับ
ตั้งต้นใหม่ครับขวาเจอซ้ายอีกแล้วครับ

โยกขยับมาเติมด้วยแข้งขวา
สลับขวางหน้าไว้เสียบด้วยเขาซ้าย
เอาละครับนี่ครับพยายามจะตั้งกำแพงแต่ทางด้าน
ปีศาจแดงแกยาวครับแกแทงคืนเลยครับ

เอาละครับศอกซ้ายของทางด้านเกียรติคม
เอาละครับมาแล้วครับอาวุธที่ถนัดของเกียรติคม
ปีศาจแดงไม่หนีเลยครับสลับและเสียบซ้าย
โอ้นี่ครับศอกซ้ายของปีศาจแดง

ที่สำคัญขวางหน้าแล้วมีศอกฟันมาเสริมอีกต่างหาก
เอาละครับ ปีศาจแดงขยับ
เดินบ้างล็อกใน ตีซ้าย

พยายามจะเสริมด้วยหมัดครับ เอาครับ

นำท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ

หรือว่าคู่ค้ำของรายการครับ หกสิบสาม กิโลกรัม
เกียรติคมวอเพชรพูนครับกับปีศาจแดงวอริเออร์มวยไทย
ปลายยกนี่ต้องบอกว่าฉายเลยครับเจ้าปีศาจแดง
เป็นมวยที่สังเกตอาการคู่ต่อสู้เก่งมากครับ
พอเห็นว่าคู่ต่อสู้นี่ต้องบอกว่าอาจจะมีอาการแผ่ว
หรือมีอาการอะไรเล็กครับแกเดินหน้าลุยเลยครับ
แล้วดูครับตีฝ่ากำแพงเข้าไปแบบนี้ครับหนัก
งัดด้วยศอกมาหลวมมาเสียบเลย
สังเกตแล้วก็จับ พิรุธของคู่ต่อสู้นี่
จับอาการของคู่ต่อสู้นี่สังเกตได้จากอาวุธเลยครับ
เอาละครับว่ากันต่อยกที่สามครับ
เกียรติคมขยับเข้ามาพยายามจะวางแข้งขวาเจอซ้ายสวน

ในกรณีที่คู่ขี้สูสีเราให้เครดิตกับมวยเดิน
ต้องลงทุนครับเตี้ยกว่าครับ
โอ้โหดูครับยกขวาหลอกแล้วเสียบด้วยซ้าย
แล้วขวางหน้าไว้เกียรติคมเสียบซ้ายเสียบขวา
อาศัยลูกขยันแล้วครับเกียรตินิคม
เก๋าต่อเก๋าครับแบบนี้
ทิ้งด้วยศอกซ้ายจิ้มด้วยหมัดขวาแล้วฟันด้วยศอก
เสียบเลยครับทางด้านเกียรติคม
ยับสลับมาเกียรติคม
ปักด้วยศอกปีศาจแดงขวางไว้เด้งด้วยเข่าซ้าย
ทางด้านเจ้าปีศาจแดงครับลูกหลานชาวตำบลชุมแสงนะครับ
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับเกียรติคม
นักชกจากตำบล ลำไซโยกครับ
คนละตำบลครับอำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกัน
อำเภอเดียวกันคนบ้านเดียวกันแต่ดูครับเล่นกันหนักๆเลยครับ
ขยับเข้ามาจังหวะถอดแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับปีศาจแดง

โอ้เอาละครับหมุนเหลี่ยมและเสียบซ้าย
โอ้จังหวะฉายความชัดเจนนี่ต้องบอกว่าทางด้านปีศาจแดงนี่สุดยอดครับ
ครับไม่เป็นไรครับลุยต่อครับทางด้านเกียรตินิคมถีบด้วยซ้าย

เกียรติคมวางขวาโอ้แกเก็บอาวุธของคู่ต่อสู้แล้วรอจังหวะสวน เจอเสียบซ้ายอีกแล้วครับ
ตั้งไว้ไม่อยู่ครับกำแพงของทางด้านเกียรตินิคม
เกียรติคมยังคงเดินต่อเลยครับจังหวะดึงแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายของปีศาจแดง

ครับถีบอีกทีครับเกียรติคมเจอซ้ายของทางด้านปีศาจแดงเอ้า
ดูครับไม่ยอมโดนไม่ยอมเสียเปล่าเลยครับทางด้านปีศาจแดงโดนแล้วคืนครับ

เกียรติคมพยายามจะสวนด้วยศอกซ้าย
ขวางแล้วเสียบซ้ายเลยครับปีศาจแดง
ครับในช่วงปลายยกครับ
เดินหน้าลุยต่อแล้วครับทางด้านเกียรติคม
ซ้ายของทางด้านโอ้โหแต่ซ้ายของปีศาจแดงนี่จัดจริงๆครับ
เสียบเข้าไปเสียบเข้าไป
โอ้โหดูครับจังหวะเร่งจังหวะเล้าของแก

โอ้โหเกียรตินิคมเบียดเข้ามาเจอซ้ายอีกแล้ว

อาวุธจัดแจ้งนั้นอยู่ที่ปีศาจแดง
แต่ลูกเดินครับลูกตื้อครับอยู่ที่เกียรติคม
ครับปีศาจแดงเดินบ้างครับซ้ายยาว

ขวางไว้เสียบขวาปีศาจแดงตีซ้าย
ตีซ้ายย้ำเข้าไปอีกครับ
อย่ามาเจอเข่าซ้ายของปีศาจแดงหมดยก
ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับคู่ค้ำของรายการครับ
เกียรตินิคมวอเพชรภูลครับ
โอ้โหวันนี้เปิดศึกครับ
เกียรติคมนี่มาจากตำบลลำไซโยงครับ
จากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำ
นักชกจากตำบลชุมแสงครับ

โอ้โหแลกกันต้องบอกว่าแม่

ทั้งที่เป็นลูกหลานชาวอำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันครับ

ก็ต้องชื่นชมแทนลูกหลานแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัด บุรีรัมย์กันด้วยครับ บุรีรัมย์อ่า

เอาละครับไปลุ้นกันบนเวทีดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังผลการตัดสินครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
หลังจาก๓ราวน์ของแอคชั่นเราไปที่
Judges scorecard for the winner draw เสมอ It's a draw
เพื่อเจ้าต้องการ

ในมวยคู่ที่สี่ครับคู่รองคู่เอกสนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้
กู้ง่ายไว้ใจเรา
กับนักชกจากภาคใต้ครับ
ในคู่นี้คู่รองของรายการ

ปัจจุบันในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ

จากค่ายมวยสมศักดิ์ก่อสร้าง และเจ้
วัดสินชัยก็เป็นแชมป์ของรายการ

โอ้วันนี้ปีนเวทขึ้นมาแล้วครับ

ฉลามขาว นายกเอท่าสาราครับ

จอมดีเดือดเมืองพระธาตุครับ

ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ

แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นแชมป์มวยรอบครับ

ต้องขอขอบคุณนายกเอท่าสารา

จากปากใต้ครับไม่ว่าจะเป็น

แล้วก็ใครอีกหลายคนครับเด่นนาคอน
ล่าสุดนี้เพชรกรุงชิงครับ
มาลุยที่แม็กแห่งนี้แหละครับ

งานของอบตพรชัยท่าศาลาครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับฉลามขาวนี่คืออบตพรชัยแล้วครับ
ในขณะที่ทางฝั่งของวัดสินชัยนั้นได้ตักศิลา
พรานยี่สิบหก ยี่สิบหกครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับวสินชัยครับ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่สมศักดิ์

ให้หายจากโรคร้ายเร็ว
ครับ ก็ทางด้านวสินชัยก่อนหน้านี้คว้าแชมป์ไปให้ลูกพี่ได้สำเร็จแล้วครับ
โห วันนี้ทางด้านฉลามขาวครับ ต้องมาเจอกับกระดูกแข็งโป๊กครับ แต่เป็นมวย
ที่ต้องบอกว่าฝีมือจัดคนหนึ่งของภาคใต้ในวินาทีนี้เลยนะครับ
รุ่นเล็กนี่ต้องยกให้เขาแล้วครับฉลามขาว
แต่วันนี้วัดสินชัยนั้น ดูครับว่าความเก๋ากับความสดนั้น
ใครจะแน่กว่ากันวัดสินชัยพยายามจะเล่นงานฐานล่าง
ข้อดีของมวยรุ่นเล็กครับอาวุธเร็วออกกันสนุกครับ
จังหวะแม่จะฮุกซ้ายครับเจอแข้งของทางด้านฉลามขาวเข้าไป
แข้งขวาวัดสินชัยขนาบเข้าไปอีกแล้วครับแล้วถีบด้วยบาทาลูกพัก
ค่ายมวยเบอร์ต้นๆของนครศรีธรรมราชครับ
ไม่ว่าจะเป็นพลันชัย
นายกเอท่าสาราและอีกมากมายครับ
อย่ามาเจอซ้ายโอ้ยเล่นงานบริเวณก้านคอเลยครับ

ด้านฉลามขาวขยับฟันด้วยศอกซ้าย
วงในล็อกเอาไว้ครับ
เวทขึ้นมาเจอกับรุ่นน้องครับ

จะเบียดเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายเลยครับ

จังหวะเกี่ยวคืนด้วยแข้งซ้าย
โอ้โหดูครับจังหวะปักหลักแรก
ทีต่อที ซ้ายกับขวานี่ใครถึงก่อนก็ได้เปรียบเลยครับ
ถีบด้วยซ้ายบวกด้วยหมัดหนึ่งสอง
ฉลามขาวพยายามจะโต้ด้วยแข้งครับ

ดูครับจังหวะถีบของแก
โอ้โหประสานแข้งครับช็อตนี้
แต่เป็นทางด้านฉลามขาวครับที่เสียหลักล้มลงไป
ลุกขึ้นมาใหม่ไม่เป็นไรครับเดินเสียบครับวัดสินชัยเกาะใน
ฉลามขาวเกาะตั้งแขนกดและกวาดล่างไม่ยอมลงครับ
ฉลามขาวไม่หนีไม่ถอยครับไม่กลัวอยู่แล้วครับรุ่นพี่
ยอดแอดจากภาคใต้แล้วครับฉลามขาวโอ้โหเพชรสินชัยชิงจังหวะเตะ
ล็อกใน ชื่อเดิมนั่นก็คือเจ้าตุ๊กแกผีครับ
เหนียวนะครับวงในแต่เจอลูกขวางหน้า
เอาละครับ ฉลามขาวไม่หนีแล้วครับขยับเข้ามา
วางซ้ายโอ้โหเตะล้มทั้งยืนเลยครับ
อ่าหมดยกที่หนึ่งครับ The hero, the hero, the hero, the.

กันทันทีครับนี่ครับจังหวะบาทาลูกพักของทางด้านวัดสินชัย
แต่เจอเบิ้ลซ้ายคืนเข้ามาครับแล้ว
ฉลามขาว เพราะเจ้าวัดสินชัยนั้นวงในเหนียวแน่นอยู่แล้ว
ครับขยับเข้ามาเจอซ้าย ครับวางด้วยแข้งขวา พยายามจะเดินหน้าลุยเลยครับแต่ดูครับต้อง น่าอย่าหลงเหลี่ยม

ค่นั้นเองครับมาครับวงในตีตี แลกกันโต้กันตลอดครับ ขยับไม่มีหนีเลยครับ

โดนศอกครับเมื่อครู่นี้เอา มาอีกแล้วครับหมัดหนึ่งสองเติมด้วย แข้งหล่นเลยครับ โอ้โห เอาละครับวสินชัย เป็นฝ่าย พลาดก่อนครับ โอ้ย โอ้ ย โอ้ โห

โอ้โหไปพลาดเจอศอกทำเมาเลยครับ
โอ้โหจังหวะเร่งอยู่ดีครับ

มาอีกแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับฉลามขาว
โอ้แล้วดูครับจังหวะเตะซ้ายของแก

ด้านวางด้วยแข้งซ้ายครับเจ้าฉลามขาว
โอ้โหแล้วจับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับ เอาละครับ
ล้มกลิ้งลุกขึ้นมาใหม่ครับวัดสินชัย
จิ้มด้วยหมัดเจอแข้งอีกแล้ว
บวกด้วยหมัด เสียบในตั้งคา โอ้ย
ด้านฉลามขาวไม่สนใจครับเสียบเสียบ
โอ้โหพยายามจะงัดศอกมาสู้ครับเจ้าวัดสินชัย
เจอรุ่นน้องเข้าไปนี่เหนื่อยเลยครับวัดสินชัย

ครับพุ่งเข้ามาวงในครับแต่ล็อก

อืมฉลามขาวไม่หนีแล้วครับขยับเข้ามา
โยก
ครับซ้ายยาวครับแม่เตะสูงบ้าง
ต่ำบ้างครับนี่ครับสุชัยทิ้งด้วยหมัด
เอาบวกด้วยศอก ใครจะโดนก่อนกันเลยครับ
หลังจากพลาดนับไปแล้วครับทางด้านวัดสินชัยตี
พยายามจะเล่นเกมแล้วครับวัดสินชัย
เอาละครับมีหมัดเสริม

ฉลามขาวครับกระตุกมาแทงครับ
เอาละครับโดนแล้วครับทางด้าน
ฉลามขาวเจอกรรมการดรนาคินคำศรีเตือนครับ

อย่ามาเจอแข้งซ้าย
วัดสินชัยเบียดมาพยายามจะดึงนะครับแข้งซ้าย

วัดสินชัยพยายามจะต่อยหมัดแล้วเสียบใน
วงในฉลามขาวยกมาแต่ว่าสินชัยกันได้ครับ
หมดยกที่สองครับพักกันแป๊บเดียว

มาครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
เจ้าว่าสินชัยหรือว่าเจ้าตุ๊กแก่ผีพลาดไปโดนนับก่อนด้วยจังหวะฟันศอกนะครับ
ก่อนแล้วก็มาเติมทั้งอาวุธทั้งแข้งและหมัดของ
ทางด้านฉลามขาวเดี๋ยวดูครับนี่ครับเตะก้านคอ
โอ้ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีอากับอาการเท่าไหร่นักครับ
แล้วนี่ครับวงในกวาดทิ้งลงไป
ไปพลาดครับทางด้านวัดสินชัยเอาละครับ
ปลายยกก็มาเร่งเครื่องชุดใหญ่เหมือนกันครับวัดสินชัย

โอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้ววัดสินชัยเจอแข้งซ้าย
จะเน้นที่ศอก เอาละครับโอ้โหแกเด้งตีกลางหลังเลยครับวสินชัย
ขึ้นมาวางซ้ายวัดสินชัยเบียดเข้ามา

นี่แหละครับตุ๊กแก่ผีครับ
ชื่อเก่าของเขาครับวัดสินชัย
อย่ามาวางโอ้โหซ้ายสูงอีกแล้วครับ
ใน ตีตี ต่างฝ่ายต่างแลกกันครับ
พยายามโยกถีบไว้ขยับมาพยายามจะตัดล่างล็อกในวัดสินชัยลัดล่าง
โอ้แล้วดูครับฉลามขาวตั้งกำแพงคาไว้
โอ้โห ยกซ้ายกันขึ้นมาตีไม่ได้เลยครับ
วัดสินชัยลุยใหม่ ล็อกคอคีบตี
งัดด้วยศอกซ้าย ฉลามขาวโต้คืนเข้ามายัดอีกทีครับ
โอ้โหแล้วดูครับจังหวะวงในไม่มีกลัวรุ่นพี่เลยครับฉลามขาว
วัดสินชัยพยายามเสียบซ้ายเสียบขวา
เอาละครับเข่าซ้ายกับเข่าขวา

ใครจะยอมใครนะครับแบบนี้ศักดิ์ศรีครับ

วัสินชัยเดินถีบซ้ายวางด้วยแข้งยัดเข้ามาก่อนครับ
ขาววัดสินชัยล็อกคอตี
กระชากไม่หลุดครับ แล้วตีอีกทีครับวัดสินชัย
โอ้โหพยายามจะเล่นเกมแล้วครับวัดสินชัย

แม่พอเกมบีบโดยกรรมการเตือนไปครับ
ถอยไม่ได้แบบนี้ชักมีปัญหาหรือเปล่าครับฉลามขาว
ยมตี้เขี่ยล่างเสียบด้วยเข่าขวา สินชัยทำอย่าง
จังหวะสุดท้ายก่อนแยก เอาละครับฉลามขาว

แล้วกวาดล่างเสียบล่างไม่ได้

ได้ครับ ครับถีบด้วยขวาเอาไว้ วางด้วยแข้งซ้าย
แต่เดินหน้าเจอบวก ล็อกนายตี
โอ้โหแลกกันมันจริงครับ
โทโมมิเตอร์วัดความมันของเรานี่

เอาละ จังหวะเตะก้านคอของทางด้านฉลามขาวครับ
โอ้โหแข้งซ้ายของแกนี่ดูครับจังหวะ
ถีบซ้ายขยับเข้ามาขวางหน้าแล้วเสียบ

เอาละครับเจอเหลี่ยมเข้าไปโอ้โห

นักชกจากนครศรีธรรมราช
ครับโอ้โหวัดสินชัยครับ

ต่อยด้วยขวาอัดเข้ามาพยายามจะทวงนับคืนให้ได้นะครับ
ยกที่แล้วไปพลาดโดนนับครับทำให้เกมในยกสุดท้ายเปิด

นี่ครับว่าสินชัยเดินหน้าเจอจิ้ม
หมัดซ้ายดอกนี้ครับปั้งเข้าไปครับ
แต่ไม่สะทกสะท้านเลยครับ
นี่ครับเสียบเข้าในกวาดล่างตัดไม่ลงครับ
และนี่ครับจังหวะเตะเข้าไปบริเวณ โหนกแก้มทางด้านขวา
ของวันสินชัยมันจริงๆครับคู่นี้ไปฟังคำตัดสินดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับเดือดขนาดนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน
คุณผู้ชมครับคู่หน้านี้ห้ามพลาดเลยครับ
คู่หน้านี่เป็นศึกชกกระชากแชมป์นะครับ

ชธานีถูกท้าชิงนะโดยนักชกจากจังหวัดเดียวกัน
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยพิกัดน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม

ถ่ายทอดสดสุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลกครับ

คู่สำคัญของรายการแล้วครับ
วันนี้เป็นศึกชกกระชากแชมป์ครับ

นักชกจากจังหวัดอุบลราชธานี

ถูกท้าชิงโดยผู้ท้าชิงจากจังหวัดเดียวกัน

อุบลราชธานี

ยี่สิบหก And his opponent in the red corner, a sixty-seven.
กิโลกรัม champion. He.
เป็นอุปนราชธานีโปรวินส์
eighteen years of age, training at สอศักดิ์สยาม Gym. He

คุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
ชธานี province. Let's hear it for
ร้อยล้าน Warrior มวยไทย เอาละครับท่านผู้ชม
ครับ คู่นี้ต้องบอกเลยครับว่ามันแน่ๆครับ

ขึ้นทางด้านร้อยล้านวอริเออร์มวยไทยครับ
ซึ่งวันนี้เปิดโอกาสให้กับนักชกรุ่นพี่อย่างสุภชัยพราน ยี่สิบหก ครับ
เป็นคนบ้านเดียวกันครับอุบลราชธานีเช่นกันครับ
มาขึ้นกระชากแชมป์หรือว่าเป็นผู้ท้าชิงนั่น
ทางด้านสุภชัยพลาน ยี่สิบหก ครับนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากอุบลราชธานี
ส่วนสูงครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรล่าสุดมาชนะน็อกโล่เงินซุปเปอร์โปสมุยเอาไว้ครับ

แล้ววันนี้เขาจะมาประทะกับร้อยล้านเกียรติกำธรเดิมนะครับหรือว่าร้อยล้านวอริเออร์มวยไทย
นายอนุสรณ์ท่ากุดเรือครับ ขุนเข่ามนุษย์ทองคำจากอำเภอเขมราชครับ
จังหวัดอุบลราชธานี รุ่นน้องวัย สิบแปด ปีเท่านั้นครับ
โอ้โห อ่อนกว่าเกือบสิบปีครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
มาชกที่นี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับชนะรวดครับ
ในสี่ไฟล์หลังครับจากวอริเออร์มวยไทย
ก่อนหน้านี้เป็นแชมป์มวยรอบครับในรุ่นพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัม
ต้องบอกว่าโตวันโตคืนเลยครับสำหรับร้อยล้านอายุยัง น้อยๆครับ
ทางด้านร้อยล้านได้เข็มขัดเส้นนี้มาจากการชิงแชมป์ว่างนะครับ
กับทางด้านสิงห์ดำโชคสกุลชิน
สรีระรูปร่างได้ลอยกว่าครับเจ้าร้อยล้าน
วันนี้มาเจอกับมวยเก๋าอย่างทางด้านสุภชัยครับ
เอาละครับ เดี๋ยวต้องลุ้นต้องจับตาดูกันครับ
คุณไก่วอริเออร์มวยไทยครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับร้อยล้าน
ต้องบอกว่านี่คือศิษย์รักคู่บารมีแหละครับ
แล้วก็เป็นเทรนเนอร์ ประจำตัวของร้อยล้านเลยครับ ต้องบอกว่าทำมาตั้งแต่เด็กจริงๆครับ
อดีตนี่ ต้องบอกว่าเป็นมวยดังเลยนะครับ
สำหรับดาวรุ่งคนนี้ครับย้อนไป สามถึงสี่ ปีก่อน
ก่อนที่จะต้องบอกว่าร่างกายโตวันโตคืนครับ
คุมน้ำหนักไม่ไหวครับต้องปล่อยขึ้นมา
เอาละครับ คู่กระชากแชมป์ครับ

พยายามจะทำลายจังหวะของสุภาชัยแล้วครับ

มีศอกที่คมกลิบเลยครับ
ส่งทางด้านเจ้าสิงห์ดำโชคสกุลชินในล่วงมาแล้วนะครับ
แล้วก็ฟันคู่ต่อสู้แตกมาหลายคนแล้วครับ
แล้วลูกอาวุธเด็ดอีกลูกหนึ่งก็คือลูกเข่าแล้วครับร้อยล้าน
จังหวะเสียบเข่าซ้ายนั้นทำได้ดีครับ

ต้องบอกว่าพิมพ์เดียวกับปีศาจแดงเลยครับ

จะเข้าในไม่ได้ครับเจอกำแพง

ตบด้วยฮุกซ้ายครับร้อยล้าน
จะเบียดเข้าหาแล้วครับร้อยล้านกระแทกหมัดยับซ้ายเจอถีบไว้ สุภชัยรอจังหวะสองครับร้อยล้าน
พยายามจะเย็บบริเวณลำตัวสลับใบหน้าแล้วครับ
ต้องบอกว่าเกินวัยเลยครับเด็กคนนี้วัยเพียงแค่สิบแปดปีครับ

แล้วก็อาวุธมวยต่างๆ
เกินเด็กวัยเดียวกันครับ
ชัย บล็อกหมัดซ้ายของร้อยล้านแล้วพยายามจะเสียบซ้ายวางแข้งซ้ายหน้า
ร้อยล้านนี่เปิดเกมก่อนเลยครับนี่ครับตบด้วยซ้าย
สุภชัยง้างเจอชักหลบก่อนครับ
เดินหน้าลุยต่อครับธนาร้อยล้าน
ลากออกมาวางด้วยแข้งหลุดเลยครับ
สายตาของธนาสุภาชัยครับ เหลือกินเหลือใช้จริงๆครับ
มีสมาธิด้วยกันทั้งคู่เลยครับดูครับ
นี่ครับแย่ไว้เสียบซ้ายเกี่ยวได้ครับร้อยล้าน
กวาดไม่ลงก็เติมเลยครับโอ้โห
เสียหลักเหมือนกันครับจังหวะเตะขวาของทางด้านร้อย
ล้านครับ โอ้โหเล่นมันงานเอารุ่นพี่เต็มเต็มแข้งเลยครับร้อยล้าน
ติดเชือกนิดเดียวไม่ติดเชือกนี่ล้มทั้งยืนเลยครับ ขยับมาเสียบซ้าย
พยายามจะล็อกในสุภชัยนั้นขวางหน้าไว้ กำปั้นอัดลำตัวเข้าไปครับ
ตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยขวาตรง และศอกขวาของธนสุภชัยครับ
เอาละครับอาวุธทันกันเลยครับคู่นี้จังหวะเกี่ยวพยายามจะตัดล่าง
สุภาชัยเกี่ยวเชือกไว้แล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเลยครับร้อยล้าน
ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ เด็กหนุ่มคนนี้ครับซ้ายหน้าสุภชัยเกี่ยว
เอาครับเข็นแล้วเสียบด้วยซ้าย ได้มาทีหนึ่งครับ
ละครับทางด้านร้อยล้านยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอยู่ครับ
แต่หมดยกแรกซะก่อนพักแป๊บเดียวครับ

ครับ เอาละครับยกที่สองร้อยล้านเดินชนอีกแล้วครับ
แทงด้วยซ้าย แทงด้วยซ้ายครับ เอาละครับเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาแล้วครับ
สุภาชัยพยายามจับจังหวะแล้วเสียบด้วยซ้ายโต้เจอเข่าซ้ายของร้อยล้าน
วงในล็อกคอเอาไว้ครับตี ตี ร้อยล้านเสียบถึงยอดอกครับ
จิ้มด้วยหมัดขวา พยายามจะเบียดพยายามจะเปิดเกมเข้าใส่แล้วร้อยล้านเสียบด้วยขวา
จังหวะขวางหน้าสุภชัยดันแล้วพยายามจะตัดล่างแต่ไม่หล่น เจอเข่าขวาของร้อยล้านเลยครับ
นี่ครับพยายามจะฟันด้วยศอกแทงด้วยเข่าซ้ายครับ ตีด้วยเข่าขวา
โอ้แข็งแรงจริงๆครับทางด้านร้อยล้าน โอ้โหเร่งเกมเลยครับยกนี้

เป็นฝ่ายเดินลูกเดียวเลยครับแทงซ้ายเกี่ยวได้
ร้อยล้านกวาดเทงไม่ลงครับ
ติดเชือกครับทางด้านสุภาชัย

เสริมด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกใน
โอ้แล้วเด้งด้วยเข่าขวาสุภชัยกดมาพยายามจะตั้งกำแพงคาครับแกตีขวาเลยครับร้อยล้าน แข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับทั้งคู่ ร้อยล้านชนต่อครับวาง
ด้วยแข้งเกี่ยวไว้กวาดล่างไม่ลงแล้วเสียบเติม แทงยัดเข้ามาครับตี พยายามจะตั้งกำแพงคาครับ
ซุปเปอร์ชัยวางแข้งซ้ายหน้าซ้ายหน้าเจอหมัดหนึ่งสองของ
ตั้งกำแพง ร้อยล้านพยายามจะเข็นตีครับ ชนเบียดอัดเข้าไป
พยายามจะเร่งเกมชวนรุ่นพี่นั้นทะเลาะแล้วครับ
เอาละครับ ชี้ให้ทางด้านร้อยล้านเข้ามุมเพื่อที่จะเตือนสุภชัยครับ
ถอยหลังอย่างเดียวไม่ได้ครับอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปช่วงต้น
คู่ขี้สูสีแต่เราให้เครดิตมวยเดินนะครับ
เกี่ยวเอาไว้ร้อยล้านเทเลยครับ เทกระจาดทิ้งไปเลยครับ ร้อยล้านเบียดเข้าหาทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองสุภชัยพยายามจะสวนด้วยเข่าร้อยล้านเสียบด้วยซ้ายทันทีจังหวะ
จังหวะวางแข้งขวาของสุภชัยเกี่ยวเชือกไว้กรรมการกระตุกนิดเดียวแล้วดูครับโอ้ยไม่
เพื่อไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ชกมวยห้ามเอาเปรียบกันครับ
เกี่ยวเชือกไม่ได้ครับ เอาละครับชนต่อครับทางด้านโอ้ยฮุกซ้ายของร้อยล้านแล้วเสียบในเสียบ ซุปเปอร์ไทยเอาคืนครับแทงซ้าย

กระชากแชมป์ เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี
เพื่อพิสูจน์กันเลยครับว่าใครที่เป็นแชมป์
ใครจะเป็นของจริงใครป้องกันแชมป์ได้นานที่สุดครับ
นั่นแสดงให้เห็นเลยครับว่าถ้าใครเป็นแชมป์นานที่สุด
ว่านั่นแหละครับคือของจริงครับ
และที่สำคัญแต่ละไฟท์ที่ป้องกันแชมป์ได้

ที่พร้อมจะมอบให้กับแชมป์ประจำสัปดาห์
เน้นๆต่อเวลาอีกหนึ่งยกครับ เอาละครับร้อยล้านเบียดทันทีครับ สุภชัยพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้าย กรรมการแยกออกมา ต้องเตือนแล้วครับว่าตีนี่ตีให้สูงเลยครับ วางแข้งขวาเสียบเข่าซ้ายครับ
ชัยเจอตัดล่างร้อยล้านเบียดฟันด้วยศอกขวาทันทีแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายมาเป็นชุดเลยครับร้อยล้าน ตีอัดตีย้ำเข้าไปครับทางด้านร้อยล้าน สุภชัยต้องขยันกว่านี้แหละครับจิ้มซ้ายเอาเลยครับ วางด้วยแข้งเกี่ยวได้อีกแล้วเข็นแล้วแม่จะเติมก็ไม่ได้ครับ
ล็อกเอาไว้หักทุ่ม
โอ้เจอความสดบทความเก๋าแบบนี้ชักมีปัญหาครับ สุภชัยพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาร้อยล้านขยับเข้ามาสุภชัยเสียบซ้ายร้อยล้านเสียบซ้ายเสียบซ้ายดอกที่สองเลยครับแล้วขวางหน้าเด้งเข่าขวาโอ้มานี่มาหนักๆแรงๆนะครับร้อย
ล้าน เด็กกำลังสดกำลังห้า
สุภชัยวันนี้ลำบากแล้วครับแทงซ้ายพยายามจะเข็นแต่เจอเอาเลยครับยังคืนได้ สุภชัยหาจังหวะหาเหลี่ยมแต่ดูครับแต่งตัวนานครับร้อยล้านแกเด้งเลยครับ ร้อยล้านไม่คิดนานครับพยายามจะเบียดเข้าใส่ทันที ดูครับ วาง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
ใส่ทันทีร้อยล้านแล้วเสียบด้วยซ้าย

จังหวะเสียบเข่าของร้อยล้านแล้วล็อกใน
เดินหน้าลุกไล่ต่อหมัดหนึ่งสองแล้วเสียบ

ดูครับยิ่งชกยิ่งคึกครับแล้วตีกลางหลังเลยครับ โอ้
จังหวะเร่งจังหวะเร้าของร้อยล้านครับดูครับคู่ต่อสู้อ่อนแรงเมื่อไหร่นี่แก ใส่ทันทีครับ มาทีมงานครับคุณไก่นายังไม่ให้ผ่อนเกมครับ
ให้เดินเต็มกำลังเต็มสูบครับ
กวาดล่างรุ่นพี่ล้มลงไป

สภาพร่างกายของเด็กวัยสิบแปดครับร้อยล้าน

โอ้โหคู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของทางด้าน

แต่เบียดเสียดปะทะกันไปนี่ต้องบอกว่าร้อยล้านยิ่งชกยิ่งคึกครับ
โอ้โหต่างจากทางด้านสุภาชัยครับยิ่งชกยิ่งต้องบอกว่าแผ่วครับ
ครับดูครับหมัดหนึ่งสองแล้วยัดเข้าไป
ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ Hero for blue and red corner ปุ๋ยโฟร์แมน Both fighter reach one hundred degrees and they both receive hero prize four thousand baht each. Champion Challenge. Alright, ladies and gentlemen, after three rounds.
World Sport คุณเหมือนคิดแสนสุขครับ คุณเหมือนคิดแสนสุขครับขึ้นมาคาดเข็มขัดนะครับ ให้กับแชมป์ของเราซึ่งป้องกันตำแหน่งไว้ได้
กรรมหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัมร้อยล้านวอริเออร์มวยไทย คุณผู้ชมครับหลังจากนี้นะเราจะมีช่วงไฮไลท์ให้คุณผู้ชม
ดูสั้นๆนะครับ แล้วก็วันนี้ครับเราได้ร้อยล้านวอริเออร์มวยไทยครับยังคงป้องกันตำแหน่ง
แชมป์ไว้ได้นะครับ นักชกจากจังหวัดอุบล
ราชธานีครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ The Hero Champions Challenge ได้ทุกวัน
เสาร์และวันอาทิตย์นะครับ เวลา สี่ โมงถึง หก โมงเย็นครับ ผมรับหน้าที่พิธีกรประจำรายการ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของของรายการนะครับ
ถ้ามีสิ่งที่ใช่อะไรก็เป็นไปได้
และสมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
สำหรับวันนี้ครับผมเบียร์สุวรรณิชขอตัวลาไปก่อน

น
โปรดติดตามตอนต่อไป

โปรดติดตามต่อไป